ถ้า คุณชนะนี่หิวมาก ท้องร้องเมื่อกี้แอบได้ยินเสียงดังโคร เต้นแบบนี้อะไร ท้องร้องแล้ว
ก็แหมบ่ายกว่าแบบนี้ประมาณช่วงประมาณบ่ายสองครึ่ง แบบนี้นี่โอ้โหก็หิวเหมือนกันนะ ค่ะ
แล้วก็ ในช่วง นี้เนี่ยร้อนๆแบบนี้โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปคลายร้อนด้วยไอศครีม พิชชี่เริ่มแล้วว้าว
ไอศครีมร้านนี้เขาบอกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของคู่รักคู่นี้
เขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยนะชอบพวกโมเดลซุปเปอร์ฮีโร่การ์ตูนอะไรประมาณนี้

มาส่วนฝ่ายหญิงเขาบอกว่าชื่นชอบไอศครีม
เพราะฉะนั้นจับมาลงตัวกันเป็นร้านไอศครีมสุดแปลกครับ
พากันมาที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับที่เห็นอยู่หน้าร้านนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่ธรรมดาสำหรับร้านนี้ตกแต่งนี่นะเป็นโมเดลเหล่าบรรดาตัวการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่ต่
ต่างเขาบอกว่ามีเพียบเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งจุดขายของ
ไอศครีมร้านนี้นะครับ แล้วก็เมนูแปลกๆที่ว่าของร้านนี้
จะต้องไปดูเลยเขาบอกว่าร้านนี้ตอนแรกเนี่ยมีชื่อว่า
ไฮเจราโตโอ้โหขออ่านอีกทีได้ไหมมัน อ่านยากเหลือเกิน ได้ค่ะ อ่าน
มันอยู่ตรงแถวริมถนนบางวัวบางจากหมู่หนึ่งตะบนบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งก็มีนาย
จิระ จิรศักดิ์ภัยศาลอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับที่ชื่นชอบ
เดลการ์ตูนกับนางสาวจารุวรรณสิทธิชัยสอนศักดิ์อายุสามสิบ
แปด ปีแฟนสาวที่ชื่นชอบรับประทานไอศครีมกับเค้กเปิดร้าน
แบบแหวกแนวนี้ด้วยกัน โอ้โหในร้านอย่างที่เห็นก็ตกแต่ง ค่ะ
อย่างดีแล้วเมนูที่เขาบอกว่าเจ๋งเป้งมากเลยต้องไปรับ
ประทานให้ได้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเครื่องดื่มที่ชื่อว่า
ดาลิงครับ เป็นไง มันหวานสุด ๆ เขามีสลิงที่เป็นหลอดฉีด อืมเหมือนแบบDarling อย่างงี้นะ
ยามาเป็นจุดขายเติมความหวานได้ตลอดเวลาอีกด้วยก็เลยเป็นที่
ชื่อมาของเจ้าดาลิ้งเป็นเมนูสุดแปลกอันนี้นะครับ ใครชอบหวาน
มากก็บีบเยอะหน่อยหวานน้อยก็บีบน้อยหน่อย ใช่แนะนำสำหรับคนที่มีคู่รักนะครับไปช่วยกัน
ช่วยกันหยดแบบนี้โอ้ยหวานอร่อยเลยทีเดียวล่ะครับไปลอง
ฟังเสียงดูครับ ตัวเนี้ยใส่เพื่อให้ลูกค้ามีส่วนร่วม อยากหวาน
มากก็ฉีดเยอะไม่อยากหวานมากก็ฉีดน้อยเผื่อนั่งนาน
นั่งนานน้ำแข็งละลาย อาจจะจืดอะฉีดเพิ่มกินได้ต่อ
นี่ไงมันเป็นเหมือนที่มาของการเพิ่มเติมความรักเพิ่มเติมความหวาน
ที่ต้องเพิ่มเติมกันทุกวันเผื่อมันจะจืดจางลงเหมือนน้ำ แข็งที่ละลาย โอ้
นี่ไงน้องพิชชี่นี่เป็นคนที่รู้จักความรักเป็นอย่างดี

หลายปี ตั้งแต่รักคุณพ่อคุณแม่รักเพื่อน อ๋อเห รอ
อ่าให้โอกาสพูดดีนะ
พูดยังมีสติเรื่องราวของความรักนะครับ
ประดับตกแต่งให้เด็กได้แปลกใจ
ถือว่าเป็นการประยุกต์ไอศกรีมแนวใหม่ที่ไม่เหมือนใครเลยจริง

ในร้านในห้องน้ำก็มีการตกแต่งอย่างที่เห็น

ถ้าไม่เปิดไฟเข้าไปอาจจะตกใจได้ว่ามีแบบอะไรอยู่ในห้องน้ำ
ตัวเอเลี่ยนอาจจะมีตกใจเหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นร้านนี้ก็ถือว่า
เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจไปลิ้มลองกันหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็คือ

ไอติมซึ้งเขาบอกว่าซึ้งจริงมีภาพให้ดูไหม

ไอติมซึ้งเมื่อกี้ผมพูดไม่ทัน
เป็นไอติมที่เขามาพร้อมกับซึ้ง
แล้วแบบว่ามีคล้ายน้ำแข็งอะไรนะ
น้ำแข็งแห้งเหรอ ที่มันเออที่มันเป็น น้ำแข็งแห้งควันของน้ำแข็ง แห้ง
ควันขึ้นมานะเออเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ไป ลองลองดูนะ
ผมว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี
โอ้โหคือแบบแต่ละเมนูเนี่ยมันเห็นแล้วมันคลายร้อนได้อย่างดีเลยนะ
ยิ่งตอนนี้อากาศร้อนมากต้องไปหาอะไรทานแบบนี้แหละ
อากาศร้อนอย่างเดียวไม่พอ ที่ประเทศไทยมีแมลงเยอะด้วย ทำไม
โอ้ใช่แมลงตัวนั้นแมลงตัวนี้มีเยอะมากมาย
ดูไปก็รักรักมาอ่าซึ่งแมลงเนี่ยเวลารับประทานอาหารบางที
ก็จะชอบมาก่อความวุ่นวาย ทำให้อาหารบางทีก็ดูไม่น่ารับประทาน ใช่
โอ้โหต้องใช้ไอ้เนี่ยไม้แบตมินตันไฟฟ้า
บางทีตามไม่ทันแมลงด้วย
ซึ่งที่จังหวัดกระบี่ค่ะเป็นร้านอาหารขายขนมจีน
เขาก็เลยดัดแปลง เอามุ้ง มากางแต่ไม่ได้กางคลุมอาหารนะอืม อือฮึ ครับ
คลุมทั้งร้านเลยค่ะชื่อร้านว่าขนมจีนกางมุ้งค่ะ
คือไม่ต้องคุมเป็น แบบเฉพาะอาหารอะ คุมมันทั้งร้านเลย
คือถ้าดูผ่านๆ แล้วไม่ทราบอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ร้านนี้ปิดอยู่หรือเปล่า ครับใช่
แต่จริงแล้วเปิดอยู่แล้วก็มีป้ายเขียนไว้ด้วยว่าเปิดอยู่
ให้รู้ว่าเปิดนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมถนนนะคะ
ก่อนถึงน้ำตก ทานโบกขรณีอำเภออ่าวลึก

ครับผม ก็จะเห็น มุ้งสีฟ้าๆนี่แหละค่ะเอามาคลุมไว้นะคะ
ซึ่งด้านในก็มีลูกค้าทั้งขาประจำแล้วก็ขาจร
มานั่งรับประทานขนมจีน ขนมจีนก็มีให้เลือกหลายอย่าง
มีตั้งแต่น้ำยาแกงเขียวหวานหรือ ว่าแกงไตปลาครับ
ใครที่ชื่นชอบขนมจีนนี่ไปร้านนี้ รับรองว่าอร่อยแถมสะอาด

โดยเจ้าของร้านนะคะหรือว่านางลำยองรักษกุลอายุ หกสิบ ปี
ก็บอกว่าขายขนมจีนมานานถึงห้าปีแล้ว
แต่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อว่าร้านขนมจีนกลางมุ้งนะคะ
มาช่วงหลังเนี่ยแมลงวันแล้วก็ยุงเยอะมาก
ก็สร้างความรำคาญให้กับลูกค้าที่มารับประทานอาหาร
แล้วก็ยังตอมแล้วก็เกาะอาหารแล้วก็ผัก
ทำให้ดูแล้วไม่ค่อยสะอาดไม่ ค่อยน่ารับประทานถูกต้องครับ

ตอนแรกก่อนที่จะมาเป็นกางมุ้งเนี่ย

ให้สะท้อนแมลงวันเห็นแล้วสะท้อนตกใจแล้วบินหนีไป
อันนี้ไม่เคยแต่ว่าเคยเห็นไอ้ถุงน้ำ

ก็ยังมากันอยู่ก็เลยใช้ มุ้งที่กางให้วัวชนเนี่ยเขาเห็นว่ามันจะมี ตะข่ายช่องเล็กมากก็เลย เอามาประยุกต์แล้วก็มา คลุมรอบร้านอย่างนี้แหละ ถูกต้อง ซึ่งขนมจีนกางมุ้งนะคะก็เปิดทุกๆวันยก อา อา อา คุมมันทั้งร้านซะเลย หมดเรื่องหมดราวไป
เว้นวันพุธวันเดียวนะคะ ลูกค้าที่จะมารับประทานเนี่ยถ้าอยากจะเข้าไปรับประทานก็ต้องแหวกหรือว่ามุด คือเดินเข้าไปเฉยๆไม่ได้เพราะว่าไม่ มีประตูต้องแหวกเอา แล้วก็มุดเข้าไป อา คือ ต้องแหวกเข้าไป กิน ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยก็ไม่มีแมลงแล้วก็ถูกสุขลักษณะอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง โอ้โฮ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นร้านขายไค่ะ ส้กรอกรถพ่วงที่ได้รับความนิ
ยมอย่างมากแล้วมันไฮเทคสุดๆตรงที่มีเพลงประกอบโอ้โหขายเนี่ยรายได้วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ใช่ที่จังหวัดสุรินทร์ไปดูกันครับ ขายไปเต้นไปอะ ห้าพัน โอ้โห เหมือนกับ อยู่ในร้านนะ ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง เป็น ไงล่ะ เสียงเพลงหมอลำกระหึ่มแบบนี้นะครับดังไปทั่วบริเวณภายในปั๊มน้ำมันที่บ้านคอโคตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์ครับเป็นเสียงที่มาจากรถจักรยานยนต์พ่วง

สุดมันโดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่รถยนต์เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ
เรียกลูกค้าที่มาแวะเติมน้ำมันได้เป็นอย่างดี
ถึงขนาดบางคนมายืนรอแล้วก็ยืนรออย่างเดียวไม่พอนะครับ

มีจังหวะแล้วก็ต้องเข้าจังหวะให้ได้
คิดนานไหม

ปีนะครับผมผมขายมาเนี่ยฮะ ไม่แล้ว
เป็นลูกชิ้นเทคแบบนี้มานานหรือยัง มันก็น่าจะ

วหัวเสนงแถวไหนในเมืองในอะไร ครับผมอ๋อ
เดียก็นั่งไปก็คิดไปเรื่อยๆครับผม
แบบมาซื้อลูกชิ้นแล้วเต้นไปด้วยไหมมีไหม?

อันนี้ลูกชิ้นขวัญใจเด็กแว้นหรือเปล่าหรือว่า

มีแต่พวกคนมีอายุหน่อยครับผม
คนแก่เขาก็มีความสุขเขาหน่อย
ชัดเจนนะครับเขาบอกว่าเด็กแว้นไม่มีนะ

ทุกค่ำคืนคุณประภาษณ์จะพาลูกชายมาช่วยขายของ
มือถือจากยูทูปให้ลูกค้าฟังสร้างสีสันบรรยากาศ

และพักระหว่างเดินทางภายในปั๊มน้ำมันแห่ง

เขาบอกว่ารายได้ต่อวันไม่ต่ำกว่าห้าพัน
ขายดิบขายดีจากไอเดียแบบนี้นี่แหละครับ

หนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเป็นกิมมิคของร้านด้วย

ต่อกันที่จังหวัดอายุทยาค่ะที่นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็โด่งดัง
แต่มีอยู่ร้านหนึ่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเคยเป็นพระเอกลิเกมาก่อน
แล้วก็ใช้เวลาว่างปกติก็จับดาบหรือไม่ก็ฟ้อนรำ
คราวนี้เขามาจับอุปกรณ์ทำก๋วยเตี๋ยว

ตอนนี้เราเลิกถือดาบเปลี่ยนมาถือ กระบวยครับ พระเอกวี ศรีอยุธยา วอนแฟนเมตตา หนทางยังอยู่ยาวไกล ขอฝากตวง แก้วตา
นี่แหละคือชีวิตของคนเป็นพระเอกลิเก
และพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
แหมทำเอาผมเคลิ้มไปด้วยเลยนะครับ

แต่ว่านายธีรยุทธกิจปลื้มอายุ สามสิบสี่ ปี
หรือในนามพระเอกรุ่งฟ้าดาราศิลป์

รับออเดอร์ก็ต้องร้องลิเกไปด้วยครับ

เรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกพระเอก

อยู่ที่หมู่สามบ้านภาชีอำเภอภาชี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พระเอกลิเกเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่า
เป็นเจ้าของคณะลิเกกุสุมารุ่งฟ้าดาราศิลป์
เปิดขายก๋วยเตี๋ยวยามว่างจากงานแสดง
ช่วงแรกก็ไม่ค่อยจะมีลูกค้าครับ
จึงตัดสินใจใส่ชุดลิเกแบบจัดเต็ม
ทั้งชุดเพชร สวมมงกุฎแต่งหน้า

เพื่อที่จะออกไปขายก๋วยเตี๋ยวทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ปรากฏว่าลูกค้าไปอุดหนุนไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว

ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะแต่งเป็นชุดธรรมดาครับ

พอมาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเขามีความสุข
เห็นเราแต่งตัว เห็นเราแต่งชุดลิเก แต่งหน้าแต่งตาอะไรประมาณนั้น
แล้วก็บางบางท่านก็ชื่นชอบให้ร้องกลอนลิเกร้องเพลงให้ฟัง
แล้วก็อาจจะมีเป็นรางวัลให้บ้างประมาณนี้ครับผม
ไม่ว่าจะรับออเดอร์หรือว่าเสิร์ฟอาหาร
ก็ร้องลิเกเพราะๆให้ได้ฟังกันด้วย
แถมราคาก๋วยเตี๋ยวยังขายเพียงชามละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น
ส่วนอาหารตามสั่งก็ขายเพียงจานละ สามสิบ บาท
ถือว่าถูกมากในยุคปัจจุบันนี้
แต่รายได้ก็มีเพิ่มขึ้นวันละหลายพันบาทเลยทีเดียว
นอกจากจะเป็นการสร้างจุดขายแล้ว
ก็ยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมลิเกให้คงอยู่สืบไป
ลูกหลานก็ได้อยู่ใกล้ชิดกันด้วย
งเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรง พระเอก รุ่งฟ้า รสชาติ เตรงเต รงเตรงเตรงเตรงเตรงเต รงเตรงเตรงยังไงเต รงเต รงเต รงเตรงเตรงเตรงเตรงเตรงแม่ คุณพ่อแต่งคนเดียวไม่พอ

แต่ว่าถ้าอยากจะไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้อาจจะต้องใจเย็นนิดนึง
ใช่เพราะว่าต้อง ฟังเสียงในการร้อง ดนตรี เพลงลิเกนะครับ เพราะๆค่ะ
คือถ้าใครหิวเนี่ยต้องทนอดไทยรอจริง
ครับผมส่วนในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักเบรกสักครู่นะครับ
ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกับตลอดข่าวครับ